บางลำพูย่านการค้าแล้วก็แหล่งความบันเทิงอันเฟื่องฟูในอดีต
จากริมน้ำแล้วก็เรือนไม้ ปัจจุบันวิถีของคนบางลำพูได้เปลี่ยนไปนะครับ
อาคารบ้านเรือนต่างๆ เปลี่ยนแปลงไปจากอดีต แต่ว่าบางลำพูยังมีของดีซุกซ่อนอยู่ตามตรอกซอกซอย
เราจะตามคุณกมลวันการีพัฒน์ไปย้อนอดีตบางลำพูกันครับ
ตรอกออกถนนเยือนถิ่นเก่าแก่ย่านบางลำพู
ใกล้กับป้อมพระสุเมนสังเกตเห็นอาคารปูนสีขาว
ติดป้ายชัดเจนว่าพิพิธบางลำพู
ที่นี่คือแหล่งพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรักษาขุมทรัพย์อันล้ำค่าของชาวบางลำพู
ให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาความเป็นมาและคนรุ่นก่อนได้หวนรำลึกความทรงจำที่เคยเกิดขึ้น
จุดเด่นของพิพิษบางลำพูคือการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ระบบ interactive สร้างสรรค์ให้ผู้เข้าชมมีส่วนร่วมในการเลือกดูข้อมูล
เริ่มจากการฉายภาพบางลำพูในอดีตเข้ามาสู่ห้องจัดแสดงพระนครเซ็นเตอร์
ศูนย์รวมมหรสบหลากแขนงอย่างโรงลิเกหอมหวน
สามารถเพิ่มความสนุกมากขึ้นด้วยการลองใส่ชุดลิเกได้ด้วยค่ะ
มาแล้วจ้า รถรางมาแล้วจ้า ภายในพิพิธบางลำพูนะคะ
ได้จำลองรถรางสีเหลืองคันนี้คอยต้อนรับผู้โดยสาร
ก้าวเข้าสู่ในยุคที่บางลำพูเป็นแหล่งความบันเทิงและการค้าขาย
ตามไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เดินเข้ามาจะได้ชมร้านค้าเก่าแก่
ย่านบางลำพูอย่างร้านรองเท้าแก้วฟ้า
ร้านรองเท้าสั่งตัดที่ผลิตรองเท้าอย่างปานีต

ในเรื่องการขายอุปกรณ์งานฝีมือที่หลากหลาย

เสียงบันเลงระนาดเพลงลาวแพนไพร้อจับใจ

ที่นี่คือแหล่งเรียนรู้ดนตรีไทยย่านบางลำพู

ถือเป็นร่องรอยความรุ่งเรืองในอดีต
ที่ยังหลงเหลือให้เห็นอยู่ในปัจจุบันค่ะ
ทุกวันนี้ทายาทรุ่นที่สามยังคงสืบทอด
และเปิดสอนดนตรีไทยให้แก่เยาวชนที่สนใจ
นอกจากนี้ยังได้ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย

ศิลปะการฟ้อนรำอันงดงามของไทยอีกด้วยค่ะ
ค่ะย้ายแขนลงมาอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรกับข้อมือ ใช่
แล้วสะบัดจีบออก
เชี่ยนหมากจิ๋วชุดกาแฟและเหยือกน้ำ

คืองานศิลปะหัฐกรรมประเภทปานีสิน
ของร้านไทยนครร้านรับทำเครื่องถมเงิน
แห่งเดียวที่ยังคงเหลืออยู่ในกรุงเทพมหานคร
ดำเนินกิจการมาเกือบร้อยปี

และมีการสืบทอดกิจการนี้อยู่
เนื่องจากว่าเดิมทีช่วงพุทธศักราช

จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลรัชกาลที่แปด
เราได้ตราคุดผ้าซึ่งเป็นตราคุดตราตั้งนะครับ
ซึ่งในสมัยนั้นบริษัทเอกชนที่มีสิทธิ์รับตราตั้ง
มีประมาณหกสิบสี่บริษัทเท่านั้น

ใช่ครับแล้วเนื่องจากว่าการทำเครื่องถมของบริษัทเราเนี่ย
เราพาช่างมาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นจังหวัดต้นกำเนิดเลยของเครื่องถม
เราจึงมองว่าเหตุนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก
ที่เราได้ทำการค้าอันสุจริตตรงนี้มา

เรามองเห็นว่าเป็นศิลปะที่หายาก
จากนั้นแวะชมการสาธิตงานช่าง

ที่นำภูมิปัญญาการทำเครื่องถมโบราณ
มาพัฒนาสินค้าคุณภาพระดับสากล
โดยแต่ละชิ้นต้องอาศัยความชำนาญ
ใช้เวลาทำเฉลี่ยต่อชิ้น สองถึงหก เดือนค่ะ

ลายใบเทศผสมดอกพุตาลใบนี้

จะทาทองบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงไปด้วย

ก่อนกลับแวะห้างต่อเง็กชวน

ไปเป็นร้านขายขนมเบื้องที่สุดแสนอร่อยไปแล้ว

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน